คุณผู้ชมพาไปดูเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังกันนะคะ
เรื่องของฟืนไฟเนี่ยบางทีไฟไหม้เกิดขึ้นเมื่อไหร่
นอนอยู่บนบ้านค่ะก็นอนหลับปกติ
ปรากฏว่าเกิดไฟไหม้คือไฟช็อตจากหลอดไฟ
แล้วไหม้ลามบ้านอย่างรวดเร็วนะคะบ้านเนี่ยวอดไปทั้งหลัง
เพราะดีจริงมีคนเดินผ่านมาเห็นก็ช่วยคุณตาออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายจากมือถือของนายปริญญาวิญญานะคะ
ชาวบ้านที่บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะไฟไหม้บ้านหลังหนึ่ง
ตำบลลำปางหลวงในอำเภอกเกาะคา
หลังเกิดเหตุตำรวจรุดเข้าตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่และรถดับเพลิงจำนวน ห้า คันค่ะ
ก็ช่วยกันฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงถึงจะสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้
แต่ก็อย่างที่เห็นนะคะสภาพบ้านก็คือวอดไปทั้งหลังเลยค่ะ
แบงค์วัยยี่สิบปีหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยเดินผ่านบ้านหลังนี้
เหลือไปเห็นประกายไฟกำลังช็อตที่ชั้นล่างของตัวบ้านค่ะ

จากนั้นก็หยดลงใส่รถเข็นเด็ก
เท่านั้นแหละค่ะไฟก็ลุกลามไปอย่างรวดเร็วทั่วบ้าน
เขาก็เลยรีบตะโกนเรียกชาวบ้านมาช่วยกันดับไฟ
แล้วก็วิ่งเข้าไปช่วยเหลือนายคำต้าอินวัยแปดสิบปี
นอนหลับอยู่บนบ้านออกมาได้อย่างปลอดภัย
ตกจากเพดานลงมาใส่รถเข็นเด็กครับ

สตาร์เตอร์ครับไฟที่ติดหลอดตรงนี้
แล้วมันก็ออกจากสายไฟลงมา
เบื้องต้นนะคะบ้านแล้วก็ทรัพย์สินถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานห้าลำปางก็จะเข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอีกครั้ง